ตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะฮะเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนร้ายลักทรัพย์ในคลินิกเสริมความงามชื่อว่า
แต่ว่าทรัพย์สินในลิ้นชักนั้นยังอยู่ครบ
ที่วางอยู่ด้านล่างเคาน์เตอร์หายไป
ข้างในตู้เซฟนั้นมีเงินสดอยู่สักประมาณ
ซึ่งเอาไว้ใส่ชิปที่ลูกค้ามอบให้
มีเงินอยู่สักประมาณ๑๕๐๐บาทก็ถูกขโมยไปด้วยนะครับ
นายถากรเตชากุลธนกิจผู้จัดการร้านก็บอกว่าคลินิกนี้เปิดมาสิบเดือนแล้ว
มีพนักงานหกคนแล้วก็จะเปิดให้บริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์

วันเกิดเหตุเขากับพนักงานก็เข้ามาเปิดคลินิกตามปกติ
เพื่อจะนำเงินออกจากตู้ไปฝากธนาคาร
สังเกตไปเห็นที่บริเวณประตูด้านหลังเปิดออกครับ
โอ้โหพอไปตรวจสอบทรัพย์สินหายไปเกลี้ยงนะครับ
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้ระหว่างที่มีการปรับปรุงคลินิก
เขาเคยให้กุญแจช่างเอาไว้เพื่อจะมาเปิดซ่อมแซมในวันหยุด
เสร็จงานแล้วช่างก็คืนกุญแจกลับมาให้
ซึ่งตำรวจเองก็จะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่อ

แล้วก็อาจจะมีการเรียกช่างมาสอบสวนด้วย

เพราะว่าเป็นคนที่เคยมีกุญแจมาก่อนนะครับ